มาที่เรื่องของเรือกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ประชาชนที่ใช้บริการเรือโดยสารในปีหน้า
อาจจะมีการเพิ่มตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมเพิ่มมากขึ้นนะครับ

มีการเตรียมให้บริการเรือด่วนรูปแบบใหม่
แล้วก็มีความทันสมัยเขาบอกว่าพรีเมียมทีเดียว
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ ตัวอย่างแบบเรือด่วนเจ้าพระยารูปแบบใหม่ที่ตัวเรือจะถูกทำด้วยอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ลักษณะตัวเรือเป็นแบบลำตัวคู่ และใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ที่ทำให้เกิดคลื่นน้อย ลดผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อม มีประสิทธิภาพในการทรงตัว
และสามารถทำความเร็วได้มากขึ้น การต่อเรือด่วนเจ้าพระยารูปแบบใหม่มีมูลค่าประมาณลำละ ยี่สิบห้า ล้านบาท
ต้องใช้ระยะเวลาในการต่อเรือประมาณ แปด เดือน
ซึ่งคาดว่าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
จะเริ่มให้บริการได้ สี่ถึงหก ลำ
และจะให้บริการในลักษณะเรือระดับพรีเมียม
เพราะเรือแบบใหม่จะมีความแตกต่างจากแบบเดิมคือ
ส่วนความจุผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจากแบบเดิม
จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเป็น สองร้อย คน
คือเรือคันธรรมดาเนี่ยลำตัวจะกว้างกว่าลำตัวเดิม
นั้นความจุ ผู้โดยสารจะมากขึ้นกว่าของเดิม
ของเดิมเนี่ยเรือเครื่องยนต์เดียวเราจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ของเรือคาทามาราเนี่ยถ้าความจุเรา
เราตั้งใจไว้ว่าความจุที่ สองร้อย คน
งั้นในการที่รองรับความจุผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นเนี่ย
ก็สามารถผู้โดยสารสามารถเดินทางโดยทางเรือเนี่ยได้มากขึ้น

เรือด่วนเจ้าพญารูปแบบใหม่ที่จะเปิดให้ใช้บริการ
เกิดขึ้นจากการวางแผนเพื่อรองรับการเดินทาง
ต่อกับรถไฟฟ้าสายต่าง

การให้บริการที่ทันสมัยและเป็นระบบมากขึ้น
เช่นการพัฒนาท่าเรือให้มีศักยภาพ
ผมมองว่าสัก สี่สิบ สี่สิบห้า ลำ
น่าจะเพียงพอต่อประชากรที่เดินทางทางน้ำ

จะมีคนมาใช้บริการเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า
เรืออาจจะต้องมากกว่านั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน

จำนวน สี่สิบถึงสี่สิบห้า ลำในอีก ห้า ปีข้างหน้า

ที่จะเปิดให้ใช้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
ในส่วนของผู้ประกอบการก็ยังยืนยันค่ะว่า
เรือด่วนเจ้าพระยารูปแบบเดิมจะยังเปิด
ให้ใช้บริการคู่ขนานกันไปค่ะ
ปัจจุบันอัตราค่าโดยสารแบ่งเป็นเรือประจำทาง
อัตราค่าโดยสารไม่เกิน สิบสาม บาทต่อคน

อัตราค่าโดยสารไม่เกิน สิบห้า บาทต่อคน

อัตราค่าโดยสารไม่เกิน ยี่สิบ บาทต่อคน

อัตราค่าโดยสารไม่เกิน สามสิบสอง บาทต่อคน
ส่วนอัตราค่าโดยสารเรือรูปแบบใหม่
จะถูกกำหนดราคาจากกรมเจ้าท่า
หลังจากบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาก่อสร้างเรือแล้วเสร็จ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน